คุณผู้ชมค่ะจากข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดา
ก็นับมาตอนนี้หนึ่งเดือนกับหนึ่งวันแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีบุคคลมีชื่อเสียงหลายหลากหลายวงการเลย
ออกมาแสงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลค่ะ

คนนี้คือดังมากยุคพี่โยยศวดีเนี่ยคือตัวท็อปเลย
คือตอนนี้เขาอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียกับสามีนะคะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น

มีชายปริศนาส่งข้อความมาข่มขู่เธอถึงขั้นจะเอาถึงตายเลยอะ
หลายคนสงสัยนะคะว่าคุณโอเดชเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงนะคะ
เนี่ยค่ะคุณโอเดชเขาก็ได้โพสต์ภาพที่เห็นหน้าจอ
นี่มันน่าคุ้นนี่คุณปอ
คุณปอคือสมัยวัยรุ่นแล้วโอเดชก็คือยอมรับนะคะ
ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนเก่าของคุณปอนะคะ
หนึ่งในห้าคนบนเรือนั่นแหละค่ะ
ติดตามคดีของคุณแตงโมมาตลอดนะคะ
มีทั้งข้อความที่บอกว่าก็ว่าจะไม่แล้วนะ
แต่ที่ฟังแม่ตมสัมภาษณ์แล้วคันปากมาก
ผู้ชายตัวปอปอจุดนะไม่รู้ปอไหนนะคะ
ก็แฟนเก่าเราต่อจุดทั้งบ้านเออนะคะ
พอเธอโพสต์ไปแบบนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
ทราบข่าวมาจากนักข่าวนะคะว่า
คุณแม่จะฟ้องเธอนี่อีกโพสต์หนึ่งนะคะ
เธอก็เลยท้าเลยบอกว่าฟ้องมาจ้ะ
เราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่ากันปลทนายพร้อมค่ะโอ้นะคะ
แล้วดูเหมือนเรื่องจะไม่จบง่ายนะคะคุณผู้ชม

การออกมาแสงความคิดเห็นของเธอทำให้เธอถูกชายปริศนาคนหนึ่ง
ส่งข้อความมาข่มขู่เนี่ยแหละค่ะที่เห็นหน้าจอเนี่ย

ขออนุญาตอ่านตามที่โพสต์นะคะ
อีนางแบบหิวแสงถ้ามึงกล้าฟ้องแม่แตงโมนิดา
มึงโดนกูฆ่าตายแน่เออ

คุณโอเดชนะคะเอาข้อความที่ถูกขู่ฆ่าเนี่ยมาโพสต์นะคะ
แล้วถามว่าคุณคนนี้เขาคือใครคะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ

อย่างที่บอกไปเนี่ยคุณโอเดชตอนนี้อยู่อินโดนีเซียกับสามีนะคะ
คุณโอเดชบอกนะคะว่าตอนเห็นข้อความขู่ฆ่า

เชื่อว่าหลายคนคงโดนมาเหมือนตัวเองนี่แหละค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไร้สาระมาก
เพราะคนขู่นะคะก็ทำเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมา

ถ้าจะมาทำอะไรตามที่ขู่ไว้ก็มาเลยพร้อมมากค่ะ
เลยค่ะ มีหลายข้อความเลยค่ะ
มีเขาบอกว่าเขาจะให้พี่กินลูกปืน
ให้เขาจะมาเขาจะมาขู่หน้าบ้านพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็บอกก็ก็ได้อะก็มาก็พร้อมอะค่ะ

ปลอมอะค่ะ ไม่กลัว เพราะถ้าถ้าเขา

ถ้าเขาพร้อมที่จะมาสู้กับพี่จริงเนี่ย

โอ้เรื่องมันไร้สาระมากจริงๆ

คือก่อนหน้านี้อาจจะได้แบบว่าฟังเรื่องราวว่าคุณณเดชน์ไปสัมภาษณ์ที่นู่นที่นั่นที่เนี่ย

อันนี้ได้คุยหลังใหม่กันอันนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งจริงแล้วโอเดชก็บอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อย
เพราะว่ามันมาข่มขู่แบบนี้มันไม่ดีนะคะ
เป็นคนเดียวกับที่ส่งข้อความไปข่มขู่คุณแต๊งพงศกรไง

ยูเซอร์เดียวกันเลยใช่ไหมคือตอนนี้เบลออยู่ก็เลยแบบเอ๊ะ
ยังมองไม่เห็นชัด ซึ่งน่าจะเป็นแบบคนอวตารมาเนี่ยแหละค่ะ
เคยสัมภาษณ์คุณแต๊งเหมือนกันคุณแต๊งบอกว่าก็ไม่จัดการอะไรหรอก
เพราะว่าคนแบบนี้คือแบบว่ามาป่วนอะ

ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าคุณโอเดชนี่เขาก็แบบเอาแน่นะ
ได้คุยส่วนตัวเขาบอกว่าพูดตรงสามีที่บ้านก็รวยเหมือนกัน
ทนายพร้อมจริงนะคะก็รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ